ไปต่อที่ชนบุรีนะฮะเจ้าของบ้านหลังหนึ่งเขาตื่นมา
เอ๊ะทำไมหมาเห่าแต่เช้าเลยครับ
ออกไปดูโอ้โหงูตัวยาวตัวใหญ่พันอยู่คือหน้าบ้าน
ก็แจ้งกู้ภัยมาจับงูระหว่างจับมีฝูงหมาช่วยกันจับงูด้วยครับ

พี่เหลือมพี่หลามไม่รู้ตัวโคตรใหญ่เลย

โอ้ยตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้โห งูชุบแป้งทอดหรือไงเนี่ย
เห็นไหมดูกลุ่มคนให้กำลังใจสิ

เห่าเขาแต่ก็แบบกระตุกตัวเองถอยหลัง

ก็เป็นงูเหลือมยาวหกเมตรเลยนะครับ
นี่กู้ภัยต้องใช้รถกระเช้าขึ้นไปคล้องหัวงูลงมา
แล้วมีผู้สนับสนุนห้าตัวในบ้านช่วยกันเห่าให้กำลังใจ
หูตั้งหางตั้งกันเลยแต่ละตัว
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็คล้องแล้วก็เอางูใส่กระสอบ
แล้วก็ไปปล่อยในป่าต่อไปนะครับ
บ้านหลังที่งูเลื้อยไปอยู่ในซุ้มประตูหลังนี้
อยู่ที่ตำบลหนองไม้แดงครับอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แน่นอนคุณผู้ชมใกล้หวยออกเนอะ
บ้านเลขที่อะไรล่ะบ้านเลขที่อะไรยี่สิบห้าทับสามนะฮะ

อีกหนึ่งจุดอยู่ที่ชนบุรีเหมือนกัน

คือแต่ว่ามันน่ารักมันน่ารัก

อายุสักประมาณสักสองสัปดาห์มันหลงอยู่ในสวนปลูกทุเรียนมังคุดแล้วก็ปาล์มน้ำมัน
ของเจ้าของสวนชื่อว่านายจตุพร

ใกล้กับสถานีรถไฟบ้านมาบอมริต
ในตำบลประทิวอำเภอชุมพร

เจ้าของสวนบอกว่าคนงานได้ยินเสียงเหมือนลูกแมวร้องอะครับ
ก็เลยช่วยกันเดินตามหาโอ้มันกลายเป็นแมวดาว

มันเป็นสัตว์คุ้มครองว่ามันใกล้ศูนย์พันธุ์
กลายเป็นแมวดาวนอนตัวสั่นในพงหญ้าเลยครับ
อีกสองตัวร้องอยู่ใกล้กันก็เลยตามหาก็ได้มาสามตัว
แต่สิ่งสำคัญคือไปพบซากของแม่มัน
แม่ของมันเนี่ยนอนตายไม่ทราบสาเหตุ
ลูกก็เลยกำพาแม่ไงสามตัวคือเหมือนคลอดแล้วก็อยู่อย่างนี้เลย

ซึ่งซากอยู่ไม่ไกลจากลูกสามตัวนี้เท่าไหร่
ด้วยความเวทนาก็เกรงว่าน้องแมวจะตายแหละ
แมวดาวนี่แหละก็เลยนำไป ป้อนนมให้ก่อนเนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เนื่องจากว่าอย่างที่คุณบอกว่าแมวดาวเป็นสัตว์ป่าใกล้ศูนย์พันธุ์
และเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมายแล้ว
ก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่ามารับ
แล้วก็ไปปล่อยคืนป่าต่อไป

ก็อยู่สามตัวอย่างนี้นะ ใช่โชคดีเป็นโชคดีของเจ้าสามตัวนี้ไปไม่รู้จะมีใครตั้งชื่อ อะไรดีล่ะ